เอาไปที่จังหวัดแพร่ครับตอนนี้เป็นห่วงผู้หญิงที่ตั้งคัน
แล้วก็กำลังใกล้คลอดแล้วก็ติดโควิด
เพราะว่าที่จังหวัดแพร่เนี่ยนะฮะผู้หญิงอายุสามสิบสี่ปีท้องแก่แล้ว
แล้วมาจากพื้นที่สีแดงเกิดเจ็บท้องคลอดนะฮะ
เจ็บท้องคลอดขึ้นมาพอไปตรวจเจอโควิด
ก็เลยต้องผ่าคลอดผ่าคลอดนะครับคุณผู้ชมครับ
ลูกเนี่ยไม่ติดโควิดก็จริงแต่อยู่ได้วันเดียวลูกเสียฮะ
พระสงฆ์นะครับเป็นจิตอาสาด้วยสี่รูปนะครับ
จากวัดหัวขวงวัดพระร่วงวัดหัวเมืองและวัดศรีบุญเรืองในจังหวัดแพร่ครับ
ทำพิธีสวดส่งดวงวิญญาณให้ทารกเพศชายแรกคลอดอายุเพียงวันเดียวเท่านั้นนะครับ

แม่ของเด็กนะครับเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงก็คือจังหวัดนครปฐม
ผลตรวจเบื้องต้นไม่พบเชื้อนะครับจึงกลับไปกักตัวที่บ้าน
แล้วก็ยังไม่ทันจะพ้นระยะกักตัวนะครับ

ปรากฏว่าแม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าครับ
หมอจึงใช้วิธีผ่าทำคลอด

น้องมีอาการตัวเขียวแล้วก็มีเสมหะปนเลือด
หมอต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับ

แต่แต่อาการของทารกสุดลงเรื่อยจนเสียชีวิตครับ
ส่วนแม่ของเด็กโอ้โหคุณผู้ชมน่าเวทนา
แม่ของเด็กเนี่ยเพิ่งจะทราบข่าวร้าย

แล้วก็ทราบพร้อมกันว่าลูกเสียชีวิต

แล้วด้วยครอบครัวมีฐานะยากจนนะครับ

ก็เลยประสานผู้มีจิตเมตตานะครับ
บริจาคเงินมาใช้จ่ายเป็นค่าทำศพให้ครับ

แล้วก็ให้กำลังใจคุณแม่ด้วยนะคะ